ทุกผู้ชมครับนี่ก็เด็กอายุสิบสี่นะครับ
ต้องต้องเตือนกันจริงนะครับดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อย
น้องที่เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสี่สองคนขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกัน แล้วมีคัน ค่ะ
ที่อยู่ข้างหน้าอยู่คันหนึ่งเหมือนกับเขาจะแซงนี่ฮะจังหวัดตรงนี้ คันนี้เขาล้ม แต่คันของเด็กสิบสี่ที่ชนแล้วเฉียวแล้วพุ่งไปนู่นน่ะ นี่ฮะ นี่ค่ะ เป็นภาพต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่ คือถลายไปโดนรถยนต์รถกระบะอะไรพวกนี้เนี่ย จักรยานยนต์อะไรด้วยเนี่ย
รวมแล้วพังเสียหายไปทั้งหมดอีกแปดคัน อ่า นะ ค่ะ
รวมรถของคนที่ถูกชนตอนแรกอีกนะ ไหนจะรถของตัวเองอีกเนี่ย
รวมรวมแล้วสิบคันได้ โอ้โหนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ถนนบางบัวสายเก่านะครับในพื้นที่บางประกงฉะเชิงเศร้า
จักรยานยนต์คันที่เขาขี่มาเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคนนะฮะอ่า
ขี่แล้วก็ซ้อนท้ายกันมาแล้วก็จะเลี้ยวเข้าซอย
จังหวะรถจักรยานยนต์ของเด็กชายวัยสิบสี่สองคนก็ขี่ตามหลังมาแล้ว
หักออกขวา จังหวะหักออกขวาเขาก็เลี้ยวพอดี
ตรงนี้ปึ้งเข้าไป แล้วก็พุ่งไปถลายไปชนรถที่จอดอยู่หน้าโรงงาน
ที่เป็นพวกรถยนต์รถกระบะอะไรพวกนี้อีกค่ะนี่ฮะโชคดีนะฮะ
บาดเจ็บเป็นแค่เล็กน้อยนะครับเอาทางทางฝั่งของคนที่ขี่รถมาแล้วจะเลี้ยว
แล้วก็ถูกรถของเด็กชนเข้าไปเนี่ยบอกว่ากำลังจะเลี้ยวขวานะ
เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วจะเลี้ยวเข้าตลาดอยู่อยู่จักรยานยนต์ขี่แซงขวามา
แล้วเฉียวชนนี่เลยฮะตามภาพเลย
แฟนผมก็โบกมือแล้วเนี่ยผมก็จะขี่เข้าตลาดแล้วเขาขี่มาเร็วมากเลยเด็กอะผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วเขาหักหลบผม
แฟนผมก็โบกมือแล้วเนี่ยผมก็
เข้าตลาดเนี่ย แล้วก็สไลด์มาเนี่ย
เขาก็สไลด์หลบมานี่เลย จะชนผม จะชนเราด้วย
ชนผมเกี่ยวผมล้มไง คันที่มาชนนี่เด็กชายวัยสิบสี่ปี
ทั้งคนขี่คนซ้อนนะครับท่านผู้ชมครับน้องบอกว่าขี่จักรยานยนต์มาเนี่ย
มุ่งหน้าจะไปวัดบางวัวนะมาถึงที่เกิดเหตุ
น้องเขาบอกว่าคันหน้าเลี้ยวตัดหน้าเขาก็ทันหัน
เขาต้องหักหลบแต่มันไม่พ้นก็เลยไปชน
แล้วฝนตกถนนลื่นด้วยเขาก็เลยถลายไปชนจักรยานยนต์
ชนรถกระบะรถยนต์ที่จอดอยู่พังข้างทางเนี่ย
เสียหายไปอีกสิบคันได้อืมนี่แต่ตำรวจบอกว่าก็
เดี๋ยวดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ ค่ะ
คุณผู้ชมถกกันเยอะค่ะสำหรับคลิปเหตุการณ์นี้
ว่าตกลงแล้วคันไหนผิดกันแน่ ก็ต้องดูเนี่ยแหละฮะ
เพราะว่าคนที่ขี่คันหน้าเขายืนยันว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้ว
บอกเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้วคนซ้อนโบกมือด้วยว่าจะขอเลี้ยวอะไรแบบนี้
แต่หลายคนก็บอกว่าพอเปิดไฟเลี้ยปุ๊บเลี้ยวเลยเหรอ
แต่คันหลังเนี่ยน้องเขาบอกเลี้ยวตัดหน้าเขาก็ทันหัน นี่ฮะ
แต่ที่สำคัญก็คือน้องที่ขี่จักรยานยนต์กันมาเนี่ย
อายุสิบสี่ ซึ่งยังไม่ถึงวัยทำใบขับขี่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผู้ปกครองก็ต้องเข้มงวดกวดขันดูแลตรงนี้หน่อย
แล้วก็อาจจะขี่มาเร็วด้วยจังหวะเขาเปลี่ยนเลนตัดหน้ามันก็เลยเบรกไม่ทันด้วยนะคะ